จากคลิปเหตุการณ์ที่มีเพื่อนของผู้บาดเจ็บคนหนึ่งที่นำมาเผยแพร่
เมาแล้วก็ขับรถทับเพื่อนของเขา
ขับรถทับที่เท้าจนบาดเจ็บนะครับ

เราได้สอบถามไปยังชายที่อยู่ในคลิปแล้วนะครับ
เขายืนยันว่าขณะเกิดเหตุเขาไม่ได้เมานะครับ
โดยกำลังจะเตรียมเข้าเจรจากับกลุ่มวัยรุ่น
ส่วนเรื่องของคดีความนั้นตำรวจได้ลงพื้นที่ไปหาหลักฐานแล้วครับ
เท้าเขาแล้วเขาล้มอะ เหยียบเหยียบเท้าหัว คนที่ข้ามถนนอยู่ตรงนั้นอะที่พี่เบรกจึ๊กอะ ข้ามตรงไหนแล้ว อ้าว พี่วินมอไซค์เขาถ่ายป้ายทะเบียนได้ ไปไปไป
พี่ต้องไปดูเขาตรงนู้นสิไม่ใช่ไปเรียก

เหยียบเท้าเขาแล้วเขาเดินไม่ได้
เหยียบเท้าอะไรผมผมไม่เคยเหยียบเท้าอะไร

ก็อยู่ตรงนู้นไงครับที่ที่พี่ที่พี่ชนอะ

อ่าพี่อะอ่าอย่างนั้นพี่ก็เปิดกล้องได้ เอามาเอามา มา
มามามา มามือ เพราะผม
มึง อะไรเอาอะไร
มึงเอามามาอยากจะ

เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา
หลังจากเพื่อนหญิงของเขาถูกพนักงานการบินไทย
ขับรถทับเท้าบริเวณใกล้เคียงกับสถานีตำรวจนครบาลห้วยขวาง

สามารถถ่ายภาพรถยนต์คันก่อเหตุไว้ได้ทัน

เพื่อเจรจาให้แสดงความรับผิดชอบ
ส่วนผู้บาดเจ็บยังคงพักรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ซึ่งเธอยังจำช่วงเกิดเหตุได้ดีว่า
ขณะนั้นกำลังจะข้ามถนนตรงทางม้าลาย

ขับลักษณะสายไปสายมา
แล้วทับเข้าที่เท้าซ้ายจนบาดเจ็บ
จากนั้นเธอพยายามลากตัวเองออกมานั่งริมถนน

แล้วขาข้ามไปข้ามไปแล้ว
อีกข้างหนึ่งเนี่ยกำลังจะก้าวเพื่อที่จะพ้นแล้วแหละ
แต่คือมันยังไม่ทันได้จะแบบเก็บขาเข้าไป
แล้วรถเขาก็มาชนชนที่ขาด้านซ้าย
ใช่แล้วก็เหมือนอยู่แป๊บนึงอะค่ะ
เหมือนแบบรองเท้าเข้าไปติดในใต้ล้ออยู่แป๊บนึง
เราก็ดึงพยายามดึงขาตัวเองออกมา
แล้วก็ลากตัวเองไปอยู่ข้างถนน
แล้วตอนแรกก็คิดว่าเขาเห็นแล้วเขาจะลงมา
เพราะว่าช่วงจังหวะที่ที่หันไปมองเขา
ประมาณสักแบบหนึ่งถึงสองนาทีได้
คือแบบหันไปมองแล้วก็แบบมองอยู่อย่างนี้มองอยู่อย่างนี้

พอหันมาอีกทีนึงคือเขาไปแล้วคือเขาไม่ได้จอด
ขณะที่นายรุ่งโรธวิวัฒนวรวงศ์
พนักงานการบินไทยคู่กรณีเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
โดยยืนยันขณะเกิดเหตุไม่ได้เมา
ขับรถมาปกติแต่ไม่เห็นกลุ่มวัยรุ่น
โดยจะเข้าเจรจากับกลุ่มผู้เสียหายในภายหลัง
และจะดำเนินคดีกับผู้โพสต์คลิป
เพราะทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
ส่วนเรื่องทางคดีพันธุ์ตำรวจเอกกัมพลรัตนประทีป
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบานห้วยขวางระบุว่า
ขณะนี้ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
พยานแวดล้อมผู้เห็นเหตุการณ์
และตรวจสอบทะเบียนรถคู่กรณี
ก่อนนำตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษ
โดยเมื่อวานนี้ร้อยเวรได้ลงบันทึกประจำวันรับเรื่องไว้
และส่งตัวผู้บาดเจ็บไปรักษาที่โรงพยาบาล